อีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ฟีเวอร์มาก
แล้วก็หลายคนจับตามองนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดค่ะ
ต้องบอกว่ากลายเป็นภาพยนตร์ที่หลายคนพูดถึงอย่างมากนะคะ
เมื่อวานนี้คือเป็นรอบสื่อใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่าพอหลายคนได้ดูเสร็จปุ๊บโอ้โห
รีวิวแบบสะดุ้งขวัญกระเจิงไปเลยล่ะค่ะ
หลายคนที่เข้าไปดูเนี่ยบอกมาเลยนะคะบอกเลยนะคะว่า
น่ากลัวสุดแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยขนลุกไปสุดมากค่ะ

แล้วงานนี้นะคะนักแสดงก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยค่ะ

หล่อออร่าในสูตรแดงมาเลยทีเดียวค่ะ
ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมรู้ความลับเรื่องหนึ่งของณเดชน์หรือเปล่านะคะ
ว่าเห็นหล่อกล้ามใหญ่ขนาดนี้
เขากลัวผีขั้นสุด

ณเดชน์บอกว่าเตรียมใจไว้เลยพี่ยังไงก็ต้องเจอค่ะ

พระเครื่องเอ่ยของขังยันกันสัมภเวษี

ก็ต้องพกไปแล้วค่ะไม่รู้นะคะว่าแบบ

ตั้งนานมองซ้ายมองขวามองแล้วมองอีกเฮ้ยไม่เจอโอ้ย โล่ง ไป โอ้หน้าไมค์เมื่อวานนี้เล่าให้สื่อฟังว่าลึกๆก็คิดว่าถ้าเจอก็ดีเผื่อจะได้มีเรื่องเล่าแบบคนอื่นบ้าง ฟังเสียงหน่อยเหงื่อ แตกเลย นะพี่แบร์ อ้าย
ค่ะ กลัวผีมากพี่ผมนอนถ้าผมนอนคนเดียวเวลาไปถ่ายละครก็จะต้องเปิดไฟ นะครับ
นอนคนเดียวก็บางทีอยู่บ้านก็หลอนก็เปิดไฟ
ผมก็พยายามจะมองซ้ายมองขวาคืออย่างน้อยก็แบบเป็นเงาเงาเออคือแบบ
เออทำไมมันไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบจะมีเรื่องเล่าบ้างใช่ไหม
เรามาหนังผีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีท้าทายครับไม่มีท้าทาย
แค่แบบก็มองซ้ายมองขวามองต้นไม้มองอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เจอไม่เจอ
ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ก่อนถ่ายไหว้เลิกหลังเลิกอะไรอย่างนี้
ไม่ก็ไหว้แบบเจ้าที่เจ้าทางแบบสิ่งที่เราแบบล่วงเกินอะไรด้วยว่า
จาใจก็ขออโหสิกรรมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรก็แค่แสดงเฉย
คุณผู้ชมณเดชน์ไม่เจอแต่มีน้องในกองถ่ายนักแสดงท่านหนึ่งเจอ
นี่ให้ดูน้องผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่เล่นแบบรับบทแบบสยองขวัญนิดนึง
น้องคนนี้แหละค่ะคือน้องเล่าให้ฟังนะคะว่ามีคนมาเข้าฝันค่ะ
เพราะว่าคนที่มาเข้าฝันน้องบอกว่าเป็นแบบผู้หญิงแ
ดิฉันฟังประโยคชื่อแยมแล้วแบบหันคอแกรกให้ดูแบบนี้
ใช่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่หนังรีวิวบนว่าหล่อนจริงสนุกจริง
เข้าลงแล้วนะคะทุกคนไปอุดหนุนหนังไทยกันเยอะนะคะ
แบร์เขาฝากบอกว่าใครที่ดูสับปะเหลอแล้วก็อย่าลืมพี่หยดน้ำเด้อนะคะ
ใจคอไม่ดีเลยหายใจไม่ค่อยออก

พี่แบรี่เนี่ยเขากล้ามเนื้อแข็งแรงเหลือเกินนะคุณผู้ชมว่าไหมค่ะ
เจ้าตัวประกาศชัดเลยนะคะว่าตอนนี้ผมหลงไหลการต่อยมวยมาก
มีโอกาสก็อยากจะลองต่อยกับเขาดูบ้าง

เขาเขียนว่าอย่างนักล่าฝัน

ฉันแบบสายตายาวไงมันเห็นนะคะ
งานนี้สาวสนับสนุนกันเพียบเลยค่ะ
แต่ไม่ได้อยากดูณเดชน์ต่อยมวยนะคะ

ยังไงน่ะณเดชน์ เรากำยำอยู่นะคะ น่าจะต้านไหว ฮะ ใหญ่ครับใหญ่
ครับพี่ ครับเดี๋ยว ครับมีมีสั้นกว่านี้ครับผม มีสั้นกว่า
ครับผม เมื่อไหร่ลง เอาเอาแค่นี้ก่อนครับ ใจใจเหรอเอาอีกเหรอ โอ้ยก็ไม่ก็ไม่น่าดูเหมือนคนอื่นหรอก หรือต้องให้คุณย่าสแกนก่อน เขาห่วงมากเขาห่วงมากกับชุดนั้นชุดต่อยมวยเรา

เพราะว่าน้องยายาได้เห็นพี่ณเดชน์ต่อยมวยบ่อย

นึกอยากจะเป็นยายาก็ได้เป็นซะอย่างนั้น
ย่าเรียกย่ายายได้ไหม

เมื่อกี้เราอ่านข่าวณเดชน์ไปนะคะ

บอกว่าพี่ณเดชน์เนี่ยหล่อมากเลย